ช่วงที่แล้วนะคะเราได้ชิมอาหารพื้นเมืองภูเก็ตในร้านลกเคี้ยนกันมาแล้ว
ตอนนี้ก็มาถึงเมนูพระเอกของเราอย่างบะหมี่หกเกี้ยนน้ำสุดเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีกันบ้าง
ซึ่งถือเป็นเมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด
ว่าแล้วก็รีบตามคุณน็อตและเฮียสมชายไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อีกหนึ่งร้านเส้นที่พลาดไม่ได้นะครับของศูนย์รวมอาหารลกเชียนนะครับก็คือ

มันจะทำกับน้ำน้ำซุปไอ้หัวกุ้งนะ

ก็คือจะใช้หัวกุ้งอย่างเดียวใส่เข้าไปในนี้ อย่างเดียว.

มีไอ้พวกเกี่ยวกับพวกสมุนไพรจีนพวกนี้
มุนไพรจีนใส่ลงไปด้วยหลากหลายอย่างใช่ไหมครับ

เนื้อสันนะฮะนำมาหมักกับเครื่องเทศต่าง

มันคือมันมันจะมีพวกสมุนไพรจีน

เรียกน้ำตีเกียวแล้วก็ผสมกับน้ำพริกเผา

ไม่ใช่น้ำมะนาวเป็นแบบมะนาวเทียม

ตีเจียวนี่คือเป็นซอสโบราณของทางภูเก็ตอยู่แล้ว

นี่ลักษณะเหมือนไอ้ตัวไอ้พริกของเกาหลีเลยเนอะ

อันนี้ก็คือน้ำตีเจียวครับที่เอามาผสม

เขามีเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะ

ไม่ใช่เต้าเจียวซะทีเดียวแต่กลิ่นคล้ายคล้าย

โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอลองแล้วกัน

อร่อยครบรสโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยล่ะ
เอาละฮะนั่นนี่ก็คือ
บะหมี่ฮกเกี้ยนสูตรโบราณแบบต้มยำเลยนะครับ
แบบต้มยำครับ นี่เลย เอกลักษณ์บะหมี่ฮก

กว่านะฮะ

แล้วน้ำซุปมันก็จะมีกลิ่นของหัว
กุ้งแบบมันมันหน่อยครับถ้าคนชอบทานมัน
กุ้งนี่จะชอบเลยล่ะครับใช่ครับไปกินของทะเลนี่

ส้นสิ อืมเส้นข้าวเหนียวนุ่มนะครับรสชาติจัดจ้านสมแล้วที่เป็น
จัดเนอะ อืม รสจัดเนอะครับ ทานรสจัดครับส่วนมาก
นี่เราก็ทานของขาวมาหมดแล้วที่สวนลมอาหารนี่มีของหวานไหม
มีครับมีโอเหี่ยวครับ โอเอ๋วนี่ใช่ไหมเอ่ย
ครับโอเอ๋วเป็นของหวานแก้ร้อนในครับ อันนี้โอเอ๋ว

ทานแล้วชื่นใจเนอะ เย็นเย็น ใสแก้ร้อนในด้วย อันนี้ ครับ แก้ร้อนใน แก้ร้อนในครับ
ทานแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นเลย
อากาศร้อนได้โอเอ๋วนี่สบายเลย นะครับผม ครับใช่
ตอนนี้ผมว่าคนที่มาภูเก็ตเนี่ย เขาอยากจะมาลองทานอาหารพื้นเมืองดั้งเดิมโบราณของทางศูนย์อาหารนี้แล้ว ตั้งอยู่ตรงไหนครับแล้วเดินทางมายังไงครับ ครับถ้าหากว่ามาภูเก็ตก็ตรงมาที่ถนน
เขาก็รู้นะฮะ ครับขอเชิญชวนนะฮะ เพราะตรงนี้มีอาหารหลากหลาย รู้หมดเลย ครับผม

ทุกอย่างเลยเปิดไปกี่โมงครับ เปิดตั้งแต่เก้า
โมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นครับ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมีวันหยุดไหมครับ
มีวันหยุดก็มีวันอังคารครับหยุด
แต่ว่าจะหยุดเพียงอังคารเว้นอังคารครับ

เดือนหนึ่งสองครั้งวันอังคารเว้นอังคาร
ก็ต้องมาดีๆนะดูกันดีๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่สมชายมากเลยครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณพี่สำคัญมากครับ
ขอบคุณครับ

เราเปลี่ยนไปทานเย็นตะโฟเจ้าเก่าแก่กันบ้างดีกว่า
ขอบอกว่าไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ